ไปดูต่อกันที่เสียเชนหน่อยดีกว่า
บางคนเรียกบอสเชนเพราะว่าอะไรเชนธนาพักหลังมาทำธุรกิจ
ธุรกิจเขาก็บูมเอาบูมเอาใช่ไหมคะคุณ
แล้วยิ่งสถานการณ์ตอนนี้ไอ้ตอนบูมมันก็โอเค
แต่ว่าพอเจอแบบนี้ล่ะบริษัทก็ใหญ่โรงงานก็ใหญ่

เชนธนาบอกไม่ท้อค่ะขอปรับเปลี่ยนแผนธุรกิจ

ซึ่งเจ้าตัวเองก็พร้อมรับนโยบาย
แล้วก็ปฏิบัติตามกฎของรัฐบาลทุกอย่างเลยนะฮะ

พี่เชนและภรรยาต้องลุยงานต่อยาวค่ะ

บริษัทจะไม่ปลดพนักงานออกนะคะ

ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ด้วยค่ะ

รัฐบาลออกนโยบายอะไรมาก็พร้อมเต็มที่เสมอครับ

จริงผมว่าก็ต้องรอดูข่าวเนอะ

ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีอะไรที่ ยืดหยุ่นใน

ผมว่ามันก็ยังมีทางออกอยู่

เพราะว่าเพราะว่าจังหวะที่เริ่มประกาศเนี่ย
ก็คือทุกคนก็ยังทำงานอยู่ที่กรุงเทพ

สงการก็จริงก็ต้องบอกว่าตั้งรับทำงานอยู่บ้านนะครับ
เพราะว่าเราก็รู้แล้วว่ามันไม่ได้เป็นวันหยุดแล้วนะครับ
ก็ตั้งใจขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ดีขึ้นครับ
โอ้โหก็กราบน้ำใจในมุมของผู้บริหาร
ที่ไม่ทิ้งลูกน้องด้วยเช่นเดียวกันนะ
สถานการณ์แบบนี้เดือดร้อนแต่ก็เข้าใจว่า
ในส่วนของภาคธุรกิจเองก็เดือดร้อนเหมือนกันแต่ก็ยังอยากยินดีแบกรับแล้วก็พยุงเพราะว่ามีอีก
ชีวิตอีกหลายชีวิตต้องพังแน่นอนนะคะ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นบอสที่ใจใหญ่จริงนะ